บอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าเล่นแชร์เล่นได้นะครับไม่ผิดกฎหมาย
เล่นแบบถูกกฎหมายเล่นได้เดี๋ยวให้คุณพิรวัตรเล่าให้ฟังว่าแบบถูกกฎหมายเขาเล่นกันยังไง
เพื่อป้องกันไม่ให้เจอกับกรณีแบบการโกง
แล้วเจอกับไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแต่ไม่เจอนะครับ

เพราะว่าหอบเงินแล้วก็โกยหนีไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะต้องทำอย่างไร
คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของการเล่นแชร์
ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับเกิดขึ้นมานานแล้ว
แล้วก็มีกฎหมายรองรับชัดเจนคือพระราชบัญญัติหรือพรบการเล่นแชร์
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาจนถึงวันนี้ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับ
มาดูกันว่าเขานิยามความหมายชัดๆของคำว่าการเล่นแชร์นี้ไว้ว่าอย่างไร
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าดูจากข้อมูลนี้นะครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่คือเบื้องต้นครับ
ว่าการเล่นแชร์จะต้องมีสมาชิกตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป
มารวมกลุ่มกันตั้งเป็นสมาชิกวงแชร์
หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชม
คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูกันเนี่ยแต่ละคนเขาก็จะมีภาระที่จะส่งเงิน
หรือว่าทรัพย์สินอื่นรวมเข้ามาเป็นทุนกองกลางแบบเป็นงวด
เพื่อให้สมาชิกวงแชร์นั้นก็จะหมุนเวียนกันรับทุนกองกลางแต่ละงวดไป
ด้วยการประมูลหรือที่คุ้นหูคุ้นปากกันเป็นอย่างดี
เปียร์แชร์อ้าวเดือนนี้ใครจะเปียร์เปียร์ดอกเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่
เดือนหน้าใครจะเปียร์ก็จองกันไปก็เขาเรียกว่าเป็นการประมูลกันนะครับ
ยื่นตัวเลขมาว่าใครจะให้ตัวเลขการเปียร์แต่ละรอบนั้นเท่าไหร่มากที่สุดก็ว่ากันไป
เพื่อจะได้เงินจำนวนหนึ่งไปจ่ายโดยมีผลตอบแทนที่สูงกว่าสถาบันการเงิน
ก็อาจจะต้องยอมรับนะครับปัจจุบันดูตัวเลขเงินฝากของธนาคาร
ก็อาจจะไม่ได้เห็นตัวเลขสองหลักเป็นเปอร์เซ็นต์แบบเมื่อก่อนแล้ว
ดังนั้นพอตัวเลขหลักเดียวบ้างก็อาจจะต่ำเตี้ยเร่ดิน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บ้าง
หรือติดลบบ้างในบางประเภทนี้แชร์ก็เลยอาจจะได้รับความนิยม
นอกจากนี้การเล่นแชร์จะต้องไม่ขัดต่อข้อห้ามตามกฎหมาย
ดังต่อไปนี้นะครับฟังชัดๆบุคคลธรรมดาห้ามจัดให้มีการเล่นแชร์
รวมกันมากกว่า สาม วง ห้ามมีจำนวนสมาชิกวงแชร์รวมกันมากกว่า สามสิบ คน
ห้ามมีทุนกองกลางต่อเนื่องงวดรวมกันทุกวงมากกว่า สามแสน บาท
บุคคลใดฝ่าฝืนโทษคือจำคุกไม่เกินหกเดือน
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
นอกจากนี้ห้ามไม่ให้นิติบุคคลเป็นนายวงแชร์หรือจัดให้มีการเล่นแชร์
แต่ละงวดของทุกวงแชร์แต่ต้องไม่ต่ำกว่า สองแสน บาท
รวมทั้งมีข้อห้ามอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่น
โฆษณาชี้ชวนให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมในการเล่นแชร์
ฝ่าฝืนระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
หมายเช่นเดียวกัน ถ้าฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท และปรับอีกไม่เกิน
วันละ ห้าร้อย บาทตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนอยู่ หากปฏิบัติตามข้อกำหนดนี้ได้ครับก็
สบายใจได้ว่าสามารถจะเล่นแชร์ได้อย่างอิสระ
โดยไม่ขัดต่อข้อกฎหมายและสามารถดำเนินการได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับต้องระมัดระวังนะครับ
จะลงทุนจะหมุนเงินจะใช้วิธีการในการหาเงินแบบนี้
เราคงต้องรอบคอบและต้องใช้ตัวเองเนี่ย
คิดหน้าคิดหลังให้ดี เงินของเราอาจจะยาก
ถ้าหากว่าเราไม่ยอมจ่ายออกไปไม่มีใครจะมาล้วงเรา
ง่ายหรอกนะครับถ้าหากว่าเราไม่ยอมด้วยตัวเราเอง

ถ้าเล่นแชร์ตามกฎหมายอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้
รองรับชัดเจนนะครับตามพรบการเล่นแชร์ปีสามสี่
แต่ถ้าหากว่าเป็นแชร์ออนไลน์คราวนี้มีความผิดแล้วนะครับ
แล้วผิด สอง กระทงเลยด้วยกัน ผิดพรบการเล่นแชร์ปี สามส
รวมถึงผิดฐานช่อโกงด้วยเราไปดูรายละเอียด
เนื่องจากเรื่องของการเล่นแชร์ที่ส่งผลทำให้เกิดความเสียหายขึ้น

ปัจจุบันมีแชร์ออนไลน์ให้บริการอยู่วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เว็บไซต์
แต่มีการปิดและเปิดอยู่เกือบทุกวัน
โดยมีวงรอบการเล่นแชร์ถี่มากขึ้นเรื่อยๆ
ตั้งแต่รายวัน รายสามวัน รายสัปดาห์และรายเดือน
ส่งผลให้มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนเพิ่มมากขึ้น
แนวโน้มต่อไปมันก็มีโอกาสเสี่ยงสูง
แต่ผมอยากจะให้มีครับว่าความเสี่ยงสูงก็คือ
จากภาวะเศรษฐกิจ จากตัวความเจริญก้าวหน้า ทาง เทคโนโลยี
ไม่ว่าจะมีแอปพลิเคชันซึ่งกระจายได้ทั่วดึงมา ใช่ไหมครับ
ไม่ว่าจะมีเงินสกุลดิจิทัล ที่จะมา เป็นตัวกลาง
บอกว่าซื้อขายอะไรกันได้เยอะแยะ
สินค้าหรืออะไรต่างๆก็มีเยอะแยะ
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคได้จัดพฤติกรรมการเล่นแชร์ออนไลน์
ที่เข้าข่ายผิดกฎหมายไว้สองประเภท
ประเภทแรกการเล่นแชร์ออนไลน์ที่มีพฤติกรรมขอกู้หนี้นอกระบบ
ส่วนใหญ่เป็นการเล่นแชร์ในระยะสั้น
โดยเท้าแชร์จะเชิญเพื่อนจาก เฟซบุ๊ก มาตั้งกลุ่มในไลน์กู้
ยืมเงินนอกระบบแอบแฝงแชร์ออนไลน์
โดยเงินที่ประมูลเป็นของเท้าแชร์
ให้สมาชิกในกลุ่มประมูลหรือเสนอเงินดอกเบี้ยสูง
พร้อมกำหนดการส่งเงินดอกเบี้ยและเงินต้นที่แน่นอน
พฤติกรรมลักษณะนี้อาจเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา พศ สอง
ประเภทที่สองการเล่นแชร์ออนไลน์แบบแชร์ทั่วไปแต่อาศัยสื่อรูปแบบต่างๆซึ่งมีหลายวง
เนื่องจากมีสมาชิกจำนวนมากกำหนดส่งเงินเป็นงวดเท่ากันตามจำนวนมือที่เล่น
มีการเก็บค่าดูแลวงแชร์ เมื่อสมาชิกส่งเงินงวดให้ตามกำหนดพร้อมเปียร์แชร์
โดยเสนอดอกเบี้ยสูงสุด แต่ท้าวแชร์จะไม่ส่งเงินให้กับสมาชิกที่เปียร์ได้
หรือหลอกลวงโดยไม่มีการเปียร์จริง
พฤติกรรมดังกล่าวให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเข้าข่ายการกระทำความผิด
ตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์ พศสอง
และประมวลกฎหมายอาญาฐานช่อโกง
ส่วนหมายหนึ่งเนี่ย ไอ้จำนวนคนจำนวนเงินเนี่ยจะเกิน
คุณไม่รู้ได้นี่ ใช่ไหมเขามีการกำหนดแค่สามแสน สามวง
ไม่เกินสามสิบคน พอแชร์ออนไลน์คุณไม่สามารถ
เช็ควงได้หรือเขาอาจจะไม่ได้มีการเปียกันจริงก็ได้
เขาสร้าง ผ่านการแอปพลิเคชันหลอกๆ
คือคือผมเตือนตั้งแต่ต้นเลยถ้าเกิดแชร์ออนไลน์เนี่ย
เรื่องของแชร์เนี่ยคือเป็นการระดมเงิน
ระหว่างคนที่เรารู้จักกัน
การที่จะคุยกันเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย
นอกจากรู้จักกันแล้วต้องเชื่อใจกันด้วย

แชร์ออนไลน์ปกติทั่วไป ผมว่าคว
ผู้อำนวยการสำนักนโยบายพัฒนาระบบการเงินภาคประชาชน
เตือนประชาชนที่ถูกชักจูงโดยใช้ผลตอบแทนสูงเข้ามาล่อลวง
ให้หลีกเลี่ยงออกจากวงจรเหล่านี้
หรือถ้าไม่แน่ใจให้โทรปรึกษาได้ที่เบอร์
ส่วนผู้กระทำความผิดทางสำนักงานจะใช้อำนาจ
พรกการกู้ยืมเงินที่ช่อกงประชาชน

รวมทั้งใช้ไปมูลฐานเร่งความผิดให้เข้มข้น
โดยส่งต่อให้ ดี เอส ไอ และปปง.ดำเนินการยึดทรัพย์ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
และนี่คือเรื่องราวความเดือดร้อนจากการเล่นแชร์ที่ไทยรัฐนิวส์โชว์รวบรวมและนำมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามพร้อมกันนะครับ